ต่อเลยได้ไหมคะคุณคิงคะเรื่องของการยิงปืนขึ้น

เหตุการณ์เมื่อกี้นี้ไปเข้าที่บริเวณขาเขาตรงข้อพับใช่ไหม

อันนี้ผู้ใหญ่แต่คุณรู้ไหมเหตุการณ์นี้เกือบไปโดนเด็กเล็กซึ่งเป็นลูกของเจ้าของบ้าน
แล้วเขากำลังกินข้าวอยู่แม่นั่งป้อนข้าวน้อง

แล้วอยู่ดีได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
คือเขาบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยโอเคเข้าใจมันเป็นคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ฉะนั้นเนี่ยคนจุดพลุกันตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม
แล้วอยู่ดีเฮ้ยมีเสียงเสียงหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเสียงพลุไหม
แต่ว่าสุดท้ายมีกระสุนตกมาในบ้านค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์

อีกนิดเดียวจะโดนเด็กน้อยหยุดยิงปืนขึ้นฟ้าเพราะคุณกำลังจะฆ่าคนอื่นโดยเจตนา
ผู้สื่อข่าวเราไปตรวจสอบเรื่องนี้เลยไปที่บ้านหลังนี้
พบกับคุณพี่สุธิวัฒน์ผ้าแก้ว
คุณสุธิวัฒน์เนี่ยพาไปดูจุดเกิดเหตุฝ้าเพดานรูโบแบบนั้นน่ะ
ฝ้าเพดานก็เห็นหลังคากระเบื้องเป็นรูเหมือนกัน
แล้วมีร่องรอยกระสุนตกไปถูกกำแพงแล้วก็อยู่บนพื้น

นั่งเล่นอยู่ในบ้านภรรยาก็ป้อนข้าวลูกอยู่ดี
ตอนนั้นเสียงพลุโอ้โหฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แน่นอนละคนจุดกันเยอะไม่คิดอะไรหรอกเสียงมันดังอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่รู้นะว่าในเสียงพลุนั้นมีเสียงปืนด้วย
ภรรยาบอกเฮ้ทำไมฝ้าเพดานเป็นรูโบล่ะพี่
เอาบันไดปีนขึ้นไปดูแล้วก็เลยเห็นว่ามันเป็นรูเหมือนกระสุนปืน
ตามดูในบ้านค่ะปรากฏเจอคุณคิงดู

เจอหัวกระสุนปืนตกอยู่ห่างจากตรงจุดที่ลูกชายเขาอยู่ตรงนั้นแค่สองเมตร

นั่นคือคอกเลี้ยงเด็กแล้วโอ้โหจุดที่มันเป็นรูเนี่ยวงกลมสีแดงคือตรงนั้น
แล้วถ้ามันร่วงลงมาเดี๋ยวขึ้นคู่กับภาพหัวกระสุนก็ได้ครับ
แล้วเด็กอยู่ในคอกตรงนั้นด้วยมันใกล้มากจริงอย่างที่คุณขวัญบอก
เล็กอะคุณแล้วคิดดูถ้าเกิดวิถีมันเปลี่ยนเฉียดนิดเดียวคุณลองนึกภาพ

เขาบอกเลยคำเดียวว่าถ้าเกิดว่ากระสุนปืนเปลี่ยนทิศทางล่ะจะตกใส่ลูกชายเขาไหม
นอนกันไม่ได้เลยนะคุณคิงหลังจากไปเจอไอ้ลูกกระสุนเนี่ยนอน
ไม่ได้ค่ะย้ายเลยค่ะย้ายไปนอนที่พักอีกแห่งหนึ่งเลย
ก็ตกใจครับเป็นห่วงลูกใช่เป็นห่วงลูกตกใจตอนนี้ก็
ตอนนั้นก็จะพาลูกออกไปที่อื่นเพราะว่าตรงนี้ดูว่าไม่ปลอดภัย
ถ้าเกิดยิงอีกหรือว่ายิงมาทางเดิมอะไรอย่างนี้
อาจจะมาตรงนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้ก็มีข่าวออกกันอยู่ตลอดว่าไม่ลน
ลงไม่อะไรอย่างนี้ไม่ยิงปืนขึ้นฟ้าขอความร่วมมือใช่ครับ
งดเฉลิมฉลองโดยการยิงปืนขึ้นฟ้าอะไรอย่างนี้ไม่เอา
เพราะว่าอันตรายครับถ้าเกิดมันไม่ลงตรงนี้แล้วไปลงตรงอื่นเดี๋ยว
ถ้าเกิดโดนคนโดนอะไรขึ้นมาก็ เสียหายหนักเลยครับ
ถือว่ายังเคราะห์ดีนะคะที่ไม่ได้โดนใครในบ้าน
น้องเนี่ยอายุสักสองสามขวบเองมั้งนะคะอยู่ในข้อของเด็กแบบนั้น
ไปแจ้งความแล้วตำรวจเองก็มานะคะ
แจ้งตำรวจมาตำรวจมาเจอเนี่ยเป็นกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอ

เดี๋ยวจะไปตามหาตัวคนยิงปืนมาดำเนินคดี
คุณสุธิวัฒน์บอกแบบนี้นะโหหัวอกคนเป็นพ่อฝากไปถึงคนยิงหน่อย
แล้วคนที่ชอบกันจริงเลยไอ้พวกยิงปืนขึ้นฟ้าทุกเทศกาล

คุณจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนมันอาจถึงขั้นบาดเจ็บและเสียชีวิตได้เลยนะคะอืมมันจะตามตัวได้ไหมคะคุณคิงถามแค่นี้ค่ะ ก็หวังว่าจะเจอตัวฮะ